วันนี้ญาติได้พาลุงวัยแปดสิบหกปีไปแจ้งความกับตำรวจอ่างทองนะครับ
ถูกเจ้าหน้าที่ใช้มือทุบอกอย่างแรงจนถึงขั้นซี่โครงร้าว
เพราะว่าคุณลุงได้ดิ้นไปดิ้นมาแล้วก็ถูกกล่าวหาว่าขัดขืน

ทางโรงพยาบาลออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงแล้วนะครับ
สาเหตุเป็นอย่างไรกันแน่เจาะประเด็นจากรายงานครับ
นี่เป็นคำยืนยันที่คุณตาสมพงศ์พระเสน
ในวัย แปดสิบหก ปี ยอมเปิดใจว่าถูกพยาบาลผมสั้นรายหนึ่ง
สวมชุดสีเขียวของโรงพยาบาล
กำปั้นทุบเข้าไปที่หน้าอกจำนวนสามครั้ง
ขณะทำการรักษาอยู่ในห้องไอซียู
จนทำให้ได้รับบาดเจ็บซี่โครงร้าวและหายใจไม่สะดวก
โดยที่คุณตาเองก็ยืนยันว่าไม่ได้ไปทำอะไรให้
หรือออกลูกเกเรขณะทำการรักษา
ผมก็ต้องใช้ตีนเนี่ยกระแทกกระแทกให้เขาเห็น
ให้คลายไอ้ที่ที่มัดนี้ให้หน่อย
ก็กว่าเขาจะมาคลายได้มันก็นานนะ
แล้วพอคลายเขาก็ว่าชี้หน้าชี้ตาผม
ว่าลุงนิสัยไม่ดีเนี่ยใช้ตีนใช้นั่น
ผมก็บอกแล้วก็มือมัดหมดจะทำไงล่ะ
ขยายให้หน่อยก็เจ็บเนี่ยครับ
หน้าอกเข้าไปที่โครง
เจ็บมากที่สุดตรงนี้ที่มันทุบเนี่ยนะ
ถึงจะโอยได้นะไม่งั้นพูดไม่ได้

จนทำให้พยาบาลเวรวันดังกล่าวเกิดความไม่พอใจ
ทางด้านลูกชายของคุณตาสมพงศ์ยอมรับว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นทางโรงพยาบาล
ยังไม่ได้มีการชี้แจงอะไรกับทางครอบครัว
โดยเฉพาะอาการฟกช้ำกับรอยร้าวที่ซี่โครง
ที่ครอบครัวยังคงคับแคลงใจว่า

ส่วนประเด็นการจับพ่อมัดมือมัดตัวเพื่อรักษานั้น
ทางครอบครัวเข้าใจว่าเป็นแนวทางการรักษาของทางแพทย์
ตรงที่มัดมือนะตรงมัดมือเนี่ยเราเข้าใจนะ
เข้าใจมัดมือแล้วก็รัดที่อกเนี่ยเราเข้าใจว่า
ถ้าคนไข้เจ็บหนักหรือว่าดิ้นทุลนทุลายเนี่ย
มือไม้อาจจะว่าไปดึงสายยางออกได้ใช่ไหมล่ะ
ตรงนี้เราก็ไม่ติดใจอะไรหรอก
เราอยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่เขาออกมาชี้แจงว่า
มันเป็นขั้นตอนการรักษาหรือเปล่า
เพราะว่าที่ว่าคนไข้บอกว่าโดนทุบหน้าอกมาเนี่ย
ถึงกับมีซี่โครงร้าวมีรอยช้ำเนี่ย มัน
มันเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาหรือว่ายังไง
ครอบครัวของคุณตาสมพงศ์เองยอมรับว่า
ก่อนหน้านี้คุณตาเป็นคนแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัว
โดยกิจวัตรประจำวันจะทำไร่ทำนา
แต่มีเหตุการณ์ช่วงคืนวันที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมา
จู่คุณตาสมพงศ์เกิดภาวะน้ำท่วมปอดฉับพลัน
ทำให้ต้องรีบส่งตัวไปที่โรงพยาบาลชุมชน
และก็ถูกส่งตัวมายังโรงพยาบาลประจำจังหวัด

จนทำให้ทุกวันนี้คุณตาสมพงศ์กลายเป็นผู้สูงอายุ
ที่ต้องนอนอยู่บนเตียงหายใจไม่สะดวก
และไม่สามารถไปไหนหรือทำอะไรด้วยตัวคนเดียวได้อีกต่อไป
ทางด้านบุคลากรของโรงพยาบาลที่ถูกกล่าวหา
ได้มีนายแพทย์นรงคันทะกุลดุษฎี
รองผู้อำนวยการของโรงพยาบาลและคณะผู้บริหาร
ได้ออกมาแถลงข่าวข้อเท็จจริงในเรื่องนี้
ว่าตลอดการรักษาสี่วันของคุณตาสมพงศ์
ไม่มีพยาบาลคนใดกระทำตามคำกล่าวอ้างของคุณตา

ทางแพทย์ได้ตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นแล้ว
พบว่าไม่มีความผิดปกติที่ซี่โครงขณะทำการรักษา
ส่วนรอยฟกช้ำนั้นคาดว่าน่าจะมาจากการที่พยาบาล
ช่วยกันจับตัวคุณตาขณะทำการถอดใส่เครื่องช่วยหายใจ
โดยพยาบาลอาจจะมือหนักเกินกว่าที่ร่างกายคนอายุ แปดสิบหก ปี

เป็นไปได้เพราะว่าจริงเนี่ยมันเหมือนกับการสู้กันนะครับ
สู้กันบางทีแรงของเราเรากดต่าง
แล้วเหมือนกับระหว่างพยาบาลถ้าเป็นผู้ชายผู้หญิง
บางทีเนี่ยน้ำหนักที่ลงเนี่ยมันก็บางทีก็ลงได้ไม่เท่ากัน
แล้วอีกอันหนึ่งคนไข้บางคนก็แรงเยอะ

ข้อเท็จจริงที่โรงพยาบาลเปิดเผยออกมานั้น
จะทำให้ครอบครัวสบายใจหรือไม่
ก็ขึ้นอยู่กับผลฟิล์มเอ็กซาเรย์ของโรงพยาบาล
บวกกับผลสอบของพยาบาลเวรวันดังกล่าว
ที่ขณะนี้ทางโรงพยาบาลตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ

และก็จะมีผลสรุปอีกสามวันนับจากนี้
โดยขั้นตอนต่อไปก็คือการหารือร่วมกัน
กับทางครอบครัวคุณตาสมพงศ์
ในการนำฟิล์มเอ็กซาเรย์จากโรงพยาบาลชุมชน
เทียบเคียงกับผลตรวจที่โรงพยาบาลแห่งนี้
และจะได้มีทางออกร่วมกันในทางที่ดีต่อไป

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน